คุณผู้ชมคะมาตามหาคนหายกันหน่อยค่ะทางญาติเนี่ยเขาไปแจ้งความเอาไว้ตั้งแต่หกพฤศจิกายนปีที่แล้วนะคะที่จังหวัดแพร่
พ่อแม่ลูกสามคนหายออกไปจากบ้านติดต่อไม่ได้เลยค่ะ
คนแรกที่หายออกไปก็คือพ่อ ครับ พ่อหายไปเสร็จลูกลูกคนเล็กนะคะลูกชายหายไปต่อ
แม่หายไปเป็นคนที่สามทยอยหายไปแบบนี้เหลืออยู่คนเดียวที่พอจะให้ข้อมูลได้
ก็คือลูกคนกลางเพราะว่าลูกคนโตเขาเสียชีวิตไปแล้ว
เจ้าหน้าที่ก็เลยไปค้นหาไปตามหาไปสืบเรื่องนี้นะคะ
เช้าวันนี้ค่ะตำรวจสพสูงเม่นนำหมายสารจังหวัดแพร่ค่ะไปตรวจค้นบ้าน
ค้นสองหลังนะคะหลังแรกบ้านเลขที่หนึ่งแปดหนึ่งตำบลพระหลวงอำเภอสูงเม่นจังหวัดแพร่
อีกหลังหนึ่งเป็นร้านขายยางรถยนต์และปะยางรถที่ตำบลดอนมูลอำเภอสูงเม่นเป็นธุรกิจของครอบครัว
เพราะว่าญาติเขาแจ้งความเอาไว้ว่าครอบครัวนี้อยู่ดีหายไปตั้งสามคน
ไม่ได้หายพร้อมกันด้วยทยอยหายทีละคนทีละคนทีละคน
สามคนที่หายไปก็คือนายนิพนธ์พรมโรธอายุเจ็ดสิบเก้าค่ะ
ภรรยาของนายนิพนธ์ค่ะนางละเอียดอายุเจ็ดสิบ
และลูกชายคนเล็กคือนายนราพันธ์อายุสี่สิบเอ็ดปี
ลูกคนโตเสียชีวิตไปแล้วนะคะเหลือแค่ลูกชายคนกลางคนเดียวคือนายนารินอายุสี่สิบหกปี
นางปรานีวงแสนศรีอายุเจ็ดสิบสองปีเป็นน้องสาวของนางละเอียดที่หายไปเป็นคนแจ้งความค่ะ
แจ้งความไว้หกพฤศจิกายนปีที่แล้ว
นายนิพนธ์ ตัวพ่อเนี่ยนะคะเขาหายไปเป็นคนแรก
นายนราพันธ์ลูกชายคนเล็กหายตัวไปเป็นคนที่สอง
แล้วก็ตัวนางละเอียดแม่เนี่ยค่ะหายไปเป็นคนที่สามเมื่อปี สองพันห้า
ญาติพี่น้องสงสัยมากว่าหายไปไหนกันพ่อแม่ลูกสามคนนี้
เคยไปถามลูกชายคนกลางนะคะนายนารินวัยสี่สิบหกเนี่ยค่ะ
ถามว่าเออเนี่ยพ่อแม่แล้วก็น้องคนเล็กหายไปไหน
ครั้งแรกที่ไปถามลูกชายคนกลางบอกว่าอ๋อพ่อแยกทางกับแม่
แล้วกลับไปอยู่บ้านเกิดที่เพชรบูรณ์อันนี้ตอนที่พ่อหายไปนะคะ
พอน้องชายหายก็ไปถามลูกชายคนกลางบอกว่าอ๋อ
ก็พ่อมารับไปรักษาอาการป่วยน้องชายคนเล็กเป็นออทิสติก
ทางญาติก็ขอเบอร์โทรศัพท์ติดต่อครับได้เบอร์โทรศัพท์ไป
แต่เป็นเบอร์ที่ติดต่อไม่ได้ค่ะ สุดท้ายแม่หายไปอีก อืม
อ่า ญาติก็มาถามลูกชายคนกลางอีก เขาก็บอกว่า
พ่อมารับแม่ไปอยู่ด้วย เอาแสดงว่าไปอยู่กันหมดเลย
พ่อแม่ลูก แต่ ติดต่อไม่ได้เลยนะคะ
แล้วมันก็มีพิรุธก็ตรงที่ว่าตัวน้องสาวของแม่เนี่ยค่ะ
เขาบอกว่าจริงแล้วแม่ห่วงบ้านมากนะ
ไม่ค่อยออกไปไหนอืมแต่ว่าถ้าเกิดไปอยู่กันกับพ่อกับลูกคนเล็กจริงจริงอะ
ทำไมมันติดต่อไม่ได้เลยก่อนหน้านี้มีญาติเสียชีวิต
ก็พยายามจะติดต่อไปให้มาร่วมงานศพก็ติดต่อไม่ได้
คือถ้าไปอยู่ด้วยกันที่เพชรบูรณ์จริงยังไงก็ต้องติดต่อได้
แต่นี่เหมือนหายไปเลยอะค่ะ
แต่ตัวเปิ้นฮักไปนี่เปิ้นไม่ได้บอกพี่น้องสักอย่างเลยนะสักคนเลยอะ
บอกอย่างเดียวว่าห้ามไป บอกอย่างเดียวห้ามไป
คือบอกกับป่อมาหับไปทั้งที่ป่อกับแม่เนี่ยเปิ่นแยกกันอยู่เมินแล้ว
เป็นห้าหกปีละ แล้วเอาน้องไปตัวอยู่ปุ่นแหม
หลังจากที่บอกว่าพ่อพ่อมาหาไปนั่นก็หายไปเลย

ตั้งแต่วันนั้นเลย ที่นี่ตั้งอยากก็จะเตรียมตัวไปไปแอวหายเนี่ยแกก็บายเบียงว่าเออเดี๋ยว
ทีนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ก็เลยตรวจค้นบ้านทั้งสองหลังนะคะ

ก็มีการตรวจค้นอย่างละเอียดนะคะแต่เจ้าหน้าที่ก็บอกว่ามันก็ไม่ได้มีพิรุธอะไร
ลูกชายคนกลางที่เหลืออยู่คนเดียวก็สีหน้าเรียบเฉยไม่มีพิรุธอะไร
ตรวจค้นเนี่ยก็คือทั้งในบ้านทั้งรอบบ้านบ่อเกลอะบ่อน้ำบาดานตรวจสอบหมดเลย
ญาติแจ้งว่าเคยมีการเผายางเกือบทุกวัน ในช่วงที่สามคนหายตัวไป
เจ้าหน้าที่ก็เลยไปหาดูว่ามันมีเศษยางที่ถูกเผาไหม้ไปหรือเปล่าเศษยางอะมี
แต่มันไม่ได้มีอะไรที่เป็นพิรุธไงเกี่ยวกับคนที่หายไปอะ
พันตำรวจโทชัชวานปินตากุลรองผู้กำกับสภ.สูงเม่นก็เลยบอกว่า
จากการตรวจสอบบ้านทั้งสองหลังนี้นะคะยังไม่เจอสิ่งผิดปกติอะไรเลยนะคะ
ดังนั้นก็ยังไม่สามารถแจ้งความหรือดำเนินคดีอะไรกับใครได้เลย
แต่สามคนนี้ที่หายไปก็ยังไม่มีเบาะแสก็ยังหายเงียบไปอยู่

แล้วหายไปไหน หายไปไหนใช่
คนสุดท้ายที่หายไปเนี่ยหายตอนปีห้าเก้าใช่นี่ก็หกสามแล้วนะฮะ
เพราะฉะนั้นมีทางเดียวก็คือทั้งสามคนพ่อแม่ลูก
ถ้ายังอยู่แล้วทราบข่าวก็ต้องติดต่อมาเพราะว่าญาติญาติเป็นห่วง

แต่ถ้าหากันไม่เจอเลยเนี่ยนะโอ้โหตามหลักคดีแล้วเนี่ย
ถ้าไม่เจอร่องรอยหลักฐานอะไรมันก็นำไปสู่คดีได้ยากใช่ไหม
ใช่แล้วมันก็หลายปีแล้วด้วย